ส่วนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
ก็ได้มีการตั้งรางวัลหนึ่งแสนบาทนะครับ
ลอบเผาแล้วก็วางระเบิดในพื้นที่
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดสั่ง
ทุกพื้นที่เกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน
หลังจากที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะลงพื้นที่ตรวจสอบสำนวนคดีด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสุราธานีก็ได้มีการเรียกประชุม
ทีมชุดสืบสวนสอบสวนพร้อมกับตั้งรางวัลแจ้งบ่อแสนำจับ
จำนวนหนึ่งแสนบาทผู้ต้องสงสัยทั้งสี่คนที่เดินทางมาในพื้นที่
เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม และทำการลอบวางเพลิงและวางระเบิด
รวม สาม จุด พร้อมเปิดเผยนะครับว่าแนวทางการสืบสวน
หาความเชื่อมโยงของภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สามารถจับภาพผู้ต้องสงสัยจำนวน สี่ คนที่ก่อเหตุ

ขณะนี้ก็เหลือเพียงจุดเชื่อมต่อในการเดินทางออกจากพื้นที่

ที่สามารถตรวจเก็บได้ในที่เกิดเหตุ